ทางด้านกระทรวงมหาดไทยค่ะได้กำหนดแนวทางปฏิบัติ
สำหรับสถานบันเทิงรวมไปถึงสถานบริการต่างนะคะ
โดยขอความร่วมมืองดจัดคอนเสิร์ต
ขณะที่คณะรัฐมนตรีก็ระบุว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมตามปกติค่ะ
และมีการเตรียมหารืองานพระราชพิธีบรมศพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้ยังเป็นไปตามปกติ
ซึ่งคาดว่าจะหารือถึงการเตรียมงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่การสร้างพระเมรุมาตรยังต้องรอพระราชวินิจฉัยจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อน
เพราะเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดมาก
ด้านนายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า
กระทรวงมหาดไทยได้ทำหนังสือสั่งการด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
เพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติต่อสถานบริการสถานบันเทิงตลอดจนกิจกรรมต่างๆ
ในช่วงงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หนึ่ง งดเว้นการอนุมัติ อนุญาต การจัดให้มีการเล่นการพนัน
สอง สถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า
และสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการให้อนุโลมให้ประกอบธุรกิจได้ตามปกติ
แต่ให้ดำเนินการได้เฉพาะที่อยู่ภายในอาคารเท่านั้น โดยเน้นย้ำไม่ให้เปิดหรือปิดเกินเวลาที่กำหนด
และกวดขันไม่ให้ปล่อยประละเลยให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการ
สาม การจัดเทศกาลงานประจำปีของจังหวัด งานกาชาด งานบุญกฐิน
หรือการประกอบกิจกรรมทางศาสนาสามารถดำเนินการได้ตามปกติ
แต่ไม่ควรมีการแสดงดนตรีหรือการละเล่นประกอบ
กรณีที่เป็นงานส่วนบุคคล เช่นงานแต่งงาน งานบวช หรือแข่งขันกีฬา
สามารถทำได้ปกติแต่ขอความร่วมมืองดเว้นการแสดงดนตรีและการละเล่น
และ สี่ ขอความร่วมมืองดหรือเลื่อนการแสดงคอนเสิร์ตทุกชนิด